ยังมีข้อโต้แย้งกันอยู่นะครับ
แล้วก็ไม่ชัดเจนว่าไอ้การถือหุ้นเนี่ยนะครับ
เป็นผู้จัดการมรดกในกองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่งถือเป็นการถือหุ้นไหม
เนี่ยมันไม่มีความชัดเจนนะครับ
ปกติแล้วนะครับถ้าไม่ชัดเจนแบบนี้กกตต้องให้ศาลวินิจฉัยก่อน ถ้าก่อน
ถ้าก่อนเลือกตั้งก็คือสารดีกาอำนาจเนี้ย
ถ้าหลังเลือกตั้งเป็นสสแล้วก็คือศาลรัฐธรรมนูญ
ทีนี้มันมีช่องว่าง นะครับข้อกฎหมายมันไม่มี
คือเลือกตั้งเสร็จก่อนที่จะประกาศเป็นสสมันมีช่องว่างอยู่
เขาก็ถือว่ากรกตควรจะได้ประกาศผลไงแล้วก็ร้องสารรัฐมนูล
แต่กรกตแทนจะได้ประกาศผลกลับมาฟ้องหนึ่งห้าหนึ่งเองในเรื่องซึ่งยังไม่ชัด
ผมเกรงว่ากรกตคือผมสรุปอย่างนี้

องค์ประกอบความผิดเนี่ยคือต้องรู้ทั้งรู้
ว่าตัวเองมีคุณสมบัติต้องห้ามแล้วยังมาสมัคร
แต่เนี่ยเป็นสื่อหรือเปล่าก็ไม่ยังเถียงกันอยู่เลยใช่ไหมครับ

บริษัทยังอยู่ก็เพื่อคดีฟ้องร้อง
แต่ว่าในการทำสื่อไม่มีแล้วนะครับ
การถือหุ้นก็ถือในนามของ ผู้จัดการมรดก
ถ้าหากว่าเขาเชื่อแบบนี้ใช่ไหมครับ
จะเรียกว่าเขารู้ทั้งรู้แล้วไปเอาเรื่องทางอาญาเขาได้ยังไง
ดังนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้ ถึงอายการนะครับ
อายการสั่งไม่ฟ้องแน่นอน
แล้วประเด็นคืออย่างนี้ ผมว่า
เผลอเนี่ยกรกตอาจจะไม่กล้า ส่งให้อายการด้วยซ้ำไป

เพราะว่าตอนนี้เวลามันผ่านมาสี่อาทิตย์แล้วนะครับคุณภาคภูมิ
วันนี้ สิบสอง มิถุนายน เลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ
เวลาผ่านไปอีกสองวันจะครบหนึ่งเดือน

แล้วเวลาที่ต้องประกาศผลต้องประกาศภายในหกสิบวัน นะครับแล้ว
การอ้างเหตุเรื่องต้องนับคะแนนใหม่

นะครับก็จะส่งสารมนูลก่อนผมเชื่อ
ผมคิดว่าถ้าคิดไปคิดมา
ผมก็เห็นทำนองเดียวกับอาจารย์สมชัยนะครับ

นะครับอันนี้พูดอย่างนี้อาจจะดูไม่ดีนะครับ
ว่ามันเหมือนเป็นการเป็นการทำให้
สวที่ไม่อยากโหวตให้คุณพิธา
มีเหตุผลหรือเปล่า เหมือนที่ก้าวไกลเขากลัวเหรอ
ว่านั่นน่ะสิคือคนก็จะสงสัยแบบที่เรา

ทั้งถือหุ้นสื่อมวลชนทั้งโดนคดีอาญา
ดังนั้นเนี่ยจะไปยกมือให้เป็นนายกได้ยังไง

คือสิ่งที่ที่มันจะต้องเป็นด่านสุดท้ายเลย
ตอนนี้เท่ากับว่าคุณพิธาเนี่ยมีอยู่สองด่านใช่ไหมฮะ
หนึ่งคือเรื่องหุ้นสื่อว่าถือครองหุ้นสื่อไหม
ก็คือการโหวตเลือกนายก

เรื่องเดียวกันเพราะว่าเขาจะไม่โหวตให้ก็เพราะถือหุ้นสื่อไง

เพราะตอนนี้ถ้าเกิดว่าจะตีตกไปตั้งแต่ตอนต้นเลยเนี่ย

กับการที่ว่าอุ้ยคุณถือครองหุ้นสื่อนี่คุณมาเป็นผู้สมัครคุณอะไร
เพราะว่ามันต้องส่งสารลำนูนส่งก็ต้องรอรับรองผลสอสอก่อน
ส่งหนึ่งห้าหนึ่งเองก็หลักฐานมันก็ยังคลุมเคลือเหลือเกินไม่ชัดเจน
เพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าควรจะเปิดสภาแล้วโหวตเลือกนายกไปเลย

ที่ต้องรีบก็คือประกาศรับรองสสประกาศรับรอง อ่า
แล้วถ้ากกตยังติดใจกกตก็ส่งศาลรัฐธรรมนูญ

เพราะว่าดำเนินการเองเนี่ยคนคดีเนี่ยไม่ถึงสารอาญาหรอกครับ
ถ้าถึงสารอาญาจะเป็นคดีอื่นไม่ใช่คดีนี้
แล้วถ้าระหว่างกรกตส่งไปสารนูล

ผมเชื่อว่าจะมีคนไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยเรื่องนี้

คือถ้าถ้าผมเป็นกรกตนะ
หรือผมมีโอกาสที่จะแนะกรกตนะ
ผมบอกว่าหนึ่งประกาศผลโดยเร็วใช่ไหมครับ

สร้างประตูไว้แต่ยังไม่ต้องเข้าไปก็ได้

นะฮะ อันนี้คือแนะนำไป

กกตไม่ควรรับเป็นเจ้าภาพ
ในการที่จะนำความปรากฏไปร้องต่อสารรัฐธรรมนูล

ที่เราดูหลักฐานทั้งหลายทั้งปวงแล้วเนี่ย

เข้ากับสิ่งที่อยู่ในรัฐมนุนที่เป็นข้อห้าม

กรกตก็อย่าไปเป็นเจ้าภาพในเรื่องนี้เลย

เนี่ยสามารถเข้าชื่อกันผ่านประธานรัฐสภา

ไม่มีสิทธิ์ไปห้ามเลยนะคือถ้าคุณส่ง

เป็นภาพที่ตั้งใจจะหาเรื่องพูดตามตรงนะเพราะว่าในแง่ของการที่จะบอกว่าเขาถือหุ้นหรือไม่
ก็ในเมื่อคุณตีตกในขั้นของคำร้องของทางสามคนนั้นแล้ว
แล้วก็มีเหตุการณ์ต่างที่เริ่มที่จะให้เห็นว่า
มันมีความไม่ชอบมาภากลหลายอย่างเกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็มีคลิปวีดีโอบอกว่ามันไม่เป็นสื่ออย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
แล้วกรกตยังจะติดใจอะไรอีกทำนองแบบนี้
ผมดูแล้วรู้สึกมันไม่น่าจะเป็นช่องทางที่เหมาะสม
ก็กรกตก็อยู่เฉยๆนะประกาศผลแล้วอยู่เฉยๆนะครับ
แล้วก็ถ้าหากว่าฝ่ายสสเขาติดใจ แล้วแต่เขานะครับ

คือคือผมต่ออีกนิดนิดเดียวคือคือหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยไม่ใช่อยู่ดี

เพราะตามพรปเลือกตั้ง
พรปกรกตเนี่ยเขาบอกว่าก่อนจะดำเนินคดีเรื่องนี้

เราต้องเชิญผู้ซึ่ง จะไป ฟ้องเขาเนี่ยมา ให้ข้อเท็จจริงก่อน จะมา แจ้ง มา

ทีนี้ไอ้ขั้นตอนเนี่ยมันก็ต้องยืดเยื้อไป
นึกออกไหมฮะจนกระทั่งมันจะครบหกสิบวัน

ผมดูแล้วเรื่องนี้นะครับเอ่อ

มันจะยาวไปถึงตอนที่มีการโหวตเลือกนายก
และทำให้คนสงสัยได้ว่าที่ดำเนินดำเนินการแบบนี้เนี่ย

ผมก็คิดว่าคำแนะนำของอาจารย์สมชัยต่อกกตเนี่ยกกตควรต้องฟังนะฮะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืม
นะครับเรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับและที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ